ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยต้องเจอกับฝน

รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำที่ตอนนี้

หลังจากนี้หลายคนสงสัยว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป

คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฝนส่วนใหญ่เป็นผลพวงมาจาก

แถวบริเวณกลางอ่าวเบงกอตรงนี้

ผ่านจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยข้ามมาฝั่งอันดามันเพื่อที่จะเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ
ล่าสุดตอนนี้พายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนล่างของอินเดียไปแล้วนะครับ
ทำให้ฝนส่วนใหญ่ในฝั่งอันดามันค่อยลดไปนะครับ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยตรงนี้ก็มีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ
ดูดฝนเข้าสู่ศูนย์กลางตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ

สังเกตว่าในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยลดลงนะครับ

ก็ต้องจับตาต่อเนื่องเพราะว่าจะมีพายุอีกหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นนะครับ

ก็พบว่าคลื่นกระแสลมยังคงพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
ดังนั้นจึงถือว่าภาคเหนือก็ยังคงมีโอกาสฝนตกต่อเนื่อง

ตกไวมาไวนะครับ

ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอุณหภูมิครับ
ในสองสามวันนี้อุณหภูมิในเมืองไทยของเรายังคงร้อนนะครับ
พื้นที่สีส้มคือบริเวณที่มีอากาศร้อนขึ้นนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการตรวจสอบในแต่ละพื้นที่

ภาพรวมแล้วเป็นอย่างไรเริ่มต้นภาคเหนือกันก่อนเลยนะครับ

หลายพื้นที่ยังคงต้องระวังสถานการณ์ฝนนะครับโดยจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแล้วก็ตากนะครับบนยอดดอยต่ำสุดเก้าองศาอีสานเนี่ยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนคือเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาฬชัยภูมินครราชสีมาครับบน
ภูต่ำสุด สิบสอง องศานะครับภาคกลางก็มีกาญจนบุรีนครสวรรค์
อุทัยธานีแล้วก็ชัยนาศภาคตะวันออก

อ่าวไทยก็มีสุราธานีนครศรีธรรมราช

ธิวาสนะครับฝั่งอันดามันภูเก็ต

ฝนที่ตกส่วนใหญ่ก็จะตกจุดที่อยู่ใกล้กับทะเล
โอกาสตกร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ